คุยกันเรื่องของน้ำเอาแบบสบายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพราะว่าเราจะเริ่มข่าวแรกวันนี้เนี่ย
เป็นข่าวที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
มหากราบต่อเนื่องกันมาว่าตกลงแล้วมีการทุจริตไหม

เกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์

ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีมาเองนะครับ
แล้วก็ในฐานะประธานสอตชด้วย
มีทางด้านของประธานเลขาธิการปปท.
ผู้ว่าการสตงก็มารองเลขาธิการปปชก็มา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินแผ่นดินมาหมด

ที่สำคัญมีแขกรับเชิญพิเศษอีก สอง คนครับ
แก่นำนปชคุณจตุพรพรมพันธ์
แล้วก็คุณเรืองไกรลิกิจวัฒนะนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
เราไปดูกันครับว่าการชี้แจงในวันนี้เนี่ย

ได้ข้อสรุปออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ในช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธาน

หรือว่าสอตชพร้อมทั้งตัวแทน

หรือว่าสตงและสำนักงานป้องกัน

หรือว่าปปทร่วมกันจัดแถลงข่าว

การก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์

แล้วก็มีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
คณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย

ประธานแนวร่วมกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย

หรือว่าแกนนำนปชเนี่ยนะครับ
ในฐานะผู้ร้องมาร่วมรับฟัง

ไม่ได้ฟังอย่างเดียวด้วยนะครับมีการซักถามด้วย
บอกว่าให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ชี้แจงประเด็นการหักหัวคิว

ที่มีการชี้แจงซึ่งกรณีแรกก่อนครับ

นายประยงปรียาจิตเลขาธิการ

ตรวจสอบเอกสารสอบปากคำ
จากทั้งภาครัฐและก็เอกชนแล้วสรุปได้ว่า

ระหว่างเอกชนกับเอกชน

เป็นค่าตอบแทนทางธุรกิจ
ก็คือเป็นค่าชักนำงานมาให้
ซึ่งเป็นวงเงินร้อยละ หกถึงเจ็ด ของค่าจ้าง

ของท้องตลาดไม่ได้แพงเกินจริงครับ

สตงเองก็ตรวจสอบในประเด็นนี้เหมือนกัน

สรุปได้ว่าจากการตรวจสอบเชื่อว่า

และทางกองทัพก็มีการเตรียมใบเสร็จ
รับเงินให้กับผู้บริจาคแล้วนะครับ

จากการตรวจสอบประวัติของเซียนอุ
ชื่อของอีกหนึ่งบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ

ทำให้รู้ว่าเซียนอุนั้นมีกิจการโรงหล่อ

เซียนอุได้รับเงินจากห้าโรงหล่อ

ก็เพราะว่ามาจากการให้คำปรึกษา
แนะนำในการดำเนินการก่อสร้าง

นำเงินค่าที่ปรึกษาบางส่วนนั้นมาคืน
เป็นเงินบริจาคในนามของโรงหล่อ

นี่คือการชี้แจงกรณีที่มีชื่อของเสียอุเข้ามา
เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงด้วยในคดีนี้

จตุพรนั้นก็ยังพูดถึงด้วยนะครับบอกว่า
จะยังคงทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป

หากการแถลงข่าวในวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป
ปปชเตรียมรับไม้ต่อแล้วนะครับเพราะว่าต้องดำเนินการสอบสวนต่อไป
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีความประสงค์จะเอาผิดกับใครทั้งนั้น
แต่โครงการดังกล่าวมีการทุจริตก็จะถือว่าเป็นตราบาปของแผ่นดิน
ถ้าทุจริตต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับ
ค่ะก็สรุปว่าจากการแถลงในครั้งนี้ก็คือไม่พบว่ามีบัญชีรับจ่ายที่ผิดปกตินะคะ
เรื่องของค่าหัวคิวก็ไม่มีเป็นเพียงค่าที่ปรึกษาเท่านั้น
แต่ประเด็นเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า
ว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ท่านพูดถึงคำว่ามีการหักค่าหัวคิว

เป็นที่มาของการแถลงในช่วงเย็นที่ผ่านมา
แต่พลเอกอุดมเดชก็ยังคงยืนยันตอบโต้กลับไป
ว่าไม่เคยพูดว่ามีการหักค่าหัวคิว
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามกันต่อว่าหลังจากแถลงแล้ว

กับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรด้วยนะคะ

นี่คือประเด็นที่สังคมไทยจับตากันตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา